ก็คือผมก็ไม่อยากจะพูดย้อนไปมากครับ
แต่ว่าก็คือก็คือมีปัญหากันแหละครับมีปากเสียงกันอะไรอย่างนี้ครับ
แล้วก็ ก็มีการโอ้เองก็ยอมรับว่าโอ้เองก็ใจร้อนด้วยครับ
ที่แบบว่ามีการแบบว่าขับรถที่แบบว่าหวาดเสียวอะไรอย่างนี้ครับ
ซึ่งโอ้เองก็ขอโทษพี่เขาแล้วก็พี่เขาเองก็ขอโทษโอ้
แล้วโอ้เองก็ให้อภัยครับเรื่องของค่าใช้จ่ายอะไรอย่างนี้
โอ้ก็บอกไม่เป็นไรเดี๋ยวโอรับผิดชอบเอง
แล้วก็ขอให้มันขอให้ทุกอย่างแบบจบไปดีกว่าอะไรอย่างนี้
เราก็ไม่ได้อยากให้เกิดเรื่องพี่เขาเองก็ไม่ได้อยากให้เกิดเรื่อง
ระหว่างที่เกิดตอนที่เราขับรถเราใจเราใจร้อนอะไรไหมคะตัวเราเอง เหตุการณ์ตอนนั้น

ก็คือมันมีการแบบว่าเหมือนเหมือนมีปากมีเสียงกันแหละครับ
บนถนนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็สุดท้ายแล้วก็คือ
มีการที่แบบว่าพี่เขายิงกระจกอะไรอย่างนี้
โอ้ก็ยอมรับว่าก็ตกใจครับแต่โอ้ก็เข้าไปคุยกับพี่เขาดีว่า

ตอนนั้นมีเฉียวเราไหมคะที่เข้ามาในกระจกเราที่เราเข้ามา
ก็ค่อนข้างรุนแรงแหละครับมันก็คือ
ตอนพี่เขายิงก็คงแรงพอสมควรใช่
มันมีเฉียดหน้าเราไหม

ใช่ใช่ ตอนนั้นพอเฉียดสติตอนนั้นอยู่ไหม
คือสติก็ตกใจเหมือนกันครับว่ารถคือรถกระจกแตกอะไรอย่างนี้ครับ

เป็นลูกหินครับเป็นลูกหิน
ใช่ ตอนแรกคิดไหมคะว่าจะเป็นเรื่องราวใหญ่โตขนาดนี้ตอนที่แบบเกิดอุบัติเหตุ อืม
ผมว่าก็คิดว่าไม่คิดว่ามันจะต้องใหญ่โตอะไรอย่างนี้
คือก็คิดว่าเออเป็นการทะเลาะกันบนถนนอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็มันก็เป็นเรื่องเป็นราวแล้วครับก็ห้ามไม่ได้
ก็จบแล้วครับไม่มีอะไรครับก็คือทางตำรวจก็ให้ พี่ตำรวจเขาก็ให้โอ้ได้เสียค่าปรับ
เพราะว่าต่างคนก็ต่างขับรถกันแบบประมาทใช่ไหมครับก็โอ้ก็เสียค่าปรับแล้วพี่เขาก็เสียค่าปรับ
แล้วก็ในเรื่องของการชดใช้ค่าเสียหายอะไรอย่างเงี้ยโอ้ก็ให้อภัยพี่เขาแล้วก็บอกพี่เขาว่าไม่เป็นไรอะไรอย่างเงี้ยครับ

คือจริง ๆ แล้วตามตามหลักแล้วพี่เขาก็ต้องชดใช้ในเรื่องของสิ่งที่พี่เขาทำเสียหายอะไรอย่างเงี้ยครับแต่โอโอโอก็ได้คุยกับผู้ใหญ่อะไรอย่างเงี้ยครับ
ผู้ใหญ่ก็บอกว่าให้โอให้อภัยครับก็คือแบบอย่าอย่าไปเอาถือโทษโกรธเขาเลยอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็เออพี่เขาก็คงรับผิดชอบไม่ไหวในเรื่องของการซ่อมอะไรเงี้ยโอโอก็บอกไม่เป็นไรเดี๋ยวโอดูแลเองแล้วโอก็ก็จับมือกันนะครับก็คือโอก็เข้าใจว่าพี่เขาก็คือเขาก็ยอมรับว่าเขาอารมณ์ร้อนเขาก็ยกมือไหว้ขอโทษโอโอก็ยกมือไหว้

แต่มันก็ปฏิเสธไม่ได้ว่ามันเป็นสิ่งที่เราบางทีก็หลีกเลี่ยงไม่ได้

ก็มีครับโอ้ก็มีบัตรเหตุทั่วไป
แต่ว่าจริงแล้วถ้ามันไม่มีใครไปไลฟ์หรืออะไรก็คงไม่มีเป็นข่าว
ว่าที่ไปเดินแบบมาเป็นไงบ้างคะ ครับ ก็
ได้ไปเดินแบบที่มิลานมาครับเพิ่งกลับมาใช่ครับก็
จริงๆเขาเป็นสัญญาอะไรยังไงกับการที่ได้มีโอกาสมาเดินแบบ ก็ไม่นะครับเขาเขาก็เลือกตาม
ตามแบบตามตัวโปรไฟล์หรือว่าอะไรอย่างนี้ครับ

เต้นครับกลัวอย่างเดียวจะตกเวทีหรือกลัวจะลื่นนะครับ
มันต่างกับเดินแบบปกติที่เราแบบมีประสบการณ์มาเยอะ
ต่างกันเยอะครับเพราะว่าปกติเดินแบบโอ้ก็จะเตรียมตัวประมาณสองชั่วโมงอะไรอย่างนี้ครับ
อันนี้ก็เตรียมตัวมาประมาณห้าชั่วโมงครับกว่าจะได้เดินแต่เดินประมาณสิบ
เพราะว่ามีแบบร้อยกว่าคนแล้วก็อย่างเจ้าของแบรนด์เขาก็จะเดินจับทุกคนเลยครับ

ก็คงเป็นที่รู้จักมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับก็มีมีแฟนๆก็
อะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าถ้าเป็นแบบฝั่งยุโรปเขา

งงใคร ที่เราดังในไทยแต่พอไปอยู่เราอาจจะเล็กลง

ผมก็ไม่ได้มองอย่างนั้นนะครับก็มองแค่ว่าเรามีโอกาสที่ดีที่เราได้ไปทำงานต่างประเทศ
ก็สำหรับโอ้เป็นเกียรติกับโอเองมากแล้วก็รู้สึก

คือเพราะว่ามันเป็นโอกาสมามากกว่าครับถ้ามีโอกาสมาเราก็รับไว้
อย่างเส้นทางโกอินเตอร์ของโอ้มันยากขนาดไหนกว่าจะแบบไปถึงจุดนั้นได้ ก็มันก็
ก็ว่าก็ต้องผ่านทั้งมีโปรไฟล์ทั้งผ่านหนังผ่านอะไรมา
ก็คือต้องมีชื่อเสียงพอประมาณแล้วก็พอเขารู้จักอะไรอย่างนี้แหละครับ
อย่างเขาทีเราดีไหมคะพออยู่ในเวทีหรือว่าเป็น
เขาทีดีมากครับไม่ใช่แค่โอ้ก็ทุกคนเขาก็ทีเท่ากันหมดอะไรอย่างนี้ครับ
ขอบคุณครับ
อยู่ในไลฟ์กูไปดีเพราะมาอีกอยู่
ถ่ายภาพนิ่งแล้ว
ที่ดีกว่า ขออภัยจริงๆเพราะว่าเพราะว่าฟ่านเนี่ย

ฝั่งมึงอะไรเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูเองมึงไปได้ไหมแลกกัน

เอออีต้ามา เออพูดตัวเองพูดตัวเอง